มาอีกหนึ่งสาวก็เป็นนางสงกรานเหมือนกันนะคะ
นางสงกรานปีนี้ชื่อว่าทุงสะเทวีทรงเผารัฐทัศน์ดอกจำ
ตาก็สวยสดงดงามจริง
คือสวยแบบคือไม่รู้จะพูดยังไงคุณผู้ชมดูภาพ

พูดอะไรนอกจากคำว่าสวยมากนะฮะ
ก็มาร่วมงานสงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
แต่ว่าเรื่องงานรับเอาไว้หมด
แต่เรื่องงานไปเที่ยวของตัวเองส่วนตัวนี้นะคะ
ลนเที่ยวกับพี่วงพี่เวียหรือว่าจะไปกับครอบครัวเนี่ย
มีอะไรยังไงหรือเปล่านะคะหรือว่าจะชวนพี่เวียไปทำบุญดี
เดี๋ยวไปฟังน้องเบลล่านางสงกรานปีนี้กันหน่อยค่ะ สวยจริงๆค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีแพลนอะไรเลยค่ะก็จะมีแพลนกับคุณแม่ค่ะตอนนี้
ใช่ประมาณนั้นถ้าว่างตรงกันก็อาจจะมีค่ะเดี๋ยวจะลองชวนดู
ส่วนภาพที่หนุ่มเวียตามเฝ้าถึงกองละครก่อนหน้านี้ถูกแซวกันให้เขินกันไปเลยนะคะ
ล่าก็บอกว่าจริงพี่เวียไม่ได้มาเฝ้าค่ะ
พี่เวียเขาแค่เข้ามาสวัสดีพี่อ๊อฟพงพัฒน์เท่านั้นเองนะคะ
ส่วนภาพล่าสุดอีกที่โผล่ไปเชียร์ติดขอบเวทีในงานคอนเสิร์ต
เป็นเพราะว่าห่วงซีนความหวานของสาวเบลล่ากับคุณหลวงผลิตจริงหรือเปล่า
ไปฟังกันหน่อยจ้า
หลักไม่ได้มาหาเบลมาหาพี่อ๊อฟ
เบลก็ไปขออนุญาตพี่อ๊อฟก่อนว่าได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่ากลัวว่าอาจจะไม่สะดวกหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พี่อ๊อฟคือเวลค่ำเลยแล้วพี่เขาก็ไม่ได้มาอะไรกับเบลเลย
ก็ไปนั่งอยู่กับพี่อ๊อฟค่ะ
ไม่เฝ้าไม่มีการเฝ้าอยู่กับเบลได้แบบนับเวลาได้เลยค่ะค่ะ

คอนเสิร์ตเป๊กเหมือนกัน ค่ะเป็นไงคะ
ก็พี่เขาว่างพอดีค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนานแล้ว

แล้วก็ไปถามแบบพี่ทีมงานค่ะแล้วก็หาบัตรมาให้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าเหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าก็อยากมาดูจริง
เพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกเป็นครั้งแรกด้วยค่ะของเบลค่ะ
นะคะก็คนมันหวานกันนะคะก็ไปเชียร์ตามทุกที่นี่แหละค่ะ